ดูกันที่เรื่องนี้ฮือฮากันไปหมดเลย

คุณจำได้ไหมคะสักประมาณเดือนสองเดือนก่อน

บอกว่ามันมีแก๊งแก๊งที่เขาเรียกคุณเคยดูไหมภาพยนตร์จีนไซอิ๋ว

ไซอิ๋วตอนนั้นเขาไปเดินที่สถานีกลางบาง

วันนี้จากวันนั้นไม่แน่ใจว่าใช่แก๊งเดียวกันไหมนะ
แต่หลายคนแซวบอกว่าเพิ่งมาถึงเยาวราชเหรอ

ดีลาโอเอโอ

多。啦啦哦哎哦。
ลีลานะโอเอโอ

เออนี่แหละฮะ

จะหาทางเดินทางไปหาทางก่อนหาทางที่จะไปชมพูทวีป
แล้วมันอาจจะต้องมาเดินผ่านเยาวราชกันก่อน
นี่ชาวบ้านก็ตกใจฮะเจอพระถังซัมจั๋งเยาวราช
ส่วนคลิปที่เห็นหน้าจอนะทางด้านซ้ายเนี่ยอันนั้นเป็นเหตุเก่า
คนที่เขาขึ้นรถไฟฟ้าเขาถ่ายไว้ได้
เอ้าทำไมพระถังพร้อมพวกมาเดินอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อ
ค่ะอันนั้นของอันภาพเก่าเมื่อเดือนก่อนนะคะ
แต่ทีนี้เขาบอกว่าไม่รู้กวนเดียวกันไหมตอนนี้ยังไม่ได้ยืนยัน
แต่เอาเป็นว่าล่าสุดที่มีคนไปเจอเนี่ย
คุณจำอันเก่าได้ใช่ไหมที่สถานีกลางบางซื่อ
ทำไมถึงแต่งตัวเป็นพระถังสำจังกับกลุ่มไซอิ๋วไป
ที่นั่นเขามีการจัดงานคอสเพลย์

จัดงานคอสเพลย์กันก็มีคนแต่งตัวไปเยอะเลยรวมทั้งกลุ่มนี้ด้วย
และคาดว่าพระถังกับขบวนกำลังจะกลับบ้าน
จะมาขึ้นรถไฟนะฮะแต่ว่าพระถังที่เยาวราชเนี่ยเขาไปไหนยังไงก็ไม่รู้
นี่แหละชาวเน็ตก็แซวไงบอกแม้เดือนก่อนยังเห็นเดินอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อ
ทำไมเดินช้าจังเพิ่งจะมาตรงเยาวราช อ่าฮะ
แต่ก็ยังไม่ยืนยันอย่างที่บอกนะคะว่าเป็นคณะเดียวกันหรือเปล่านะ
หรือว่าเดินแบบเดินจริงจังสองเดือนแล้วตามหาชมพูทวีปหรือเปล่านะ
หลายคนก็ตื่นตาตื่นใจนะเจอแบบนี้นะคะ